ไอ้ห้าวคว้าเสียมแทงแล้วเดี๋ยวภาพกล้องวงจรปิดที่จะเปิดให้ดูต่อไปเนี้ย
ถือเสียมไปเลยนะกำลังจะแบบเงื้อเลยอะ แล้วนี่นี่วงวงแดงๆอยู่นี่ นี่นี่นี่
นี่ไปท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วนะมีคนนั่งอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค
คุณผู้ชมดูดีจังหวะนี้ค่ะคือกำลังคว้าเสียมมาแล้ว
แล้วเหมือนกับเถียงอะไรกันสักอย่างหนึ่งหลังจากนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้
โอ้โหเขาโดนสวนกลับมาแบบหมัดเดียวร่วงเลยค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โอ้โหนี่
จอดเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ โอ้จะลงไปซ้ำคนอื่นมาห้ามกัน
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเดินไปหาเรื่องคู่กรณีคุยกับเพื่อนอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์ไง
แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์เอาจริงก็อยู่กันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนเนี่ยแหละค่ะ
ก็ช่วยกันห้ามด้วยแต่ห้ามไม่ได้ไงเพราะว่าผู้ชายคนที่เนี่ย
ตัวใหญ่คนนี้เขาเหมือนกับหาเรื่องอยู่ฝั่งนั้นน่ะ
เขาก็มีจังหวะเถียงด้วยนะแต่ทนไม่ไหวแล้วไงใส่แบบใส่เป็นหมัดนึงอะ
จอดเลยค่ะแล้วคลิปนี้นะมีคนเอาไปโพสต์เฟซบุ๊ก
เขียนเอาไว้ว่าเมืองจันทร์อยู่ยากจริงๆครับบอกเลย
นักข่าวของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปเจอกับคนที่ต่อย
คือนายเรวัตหรือว่านายป้ออายุ สามสิบเจ็ด ปีคนที่นั่งอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์นี่แหละนะ อืม
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมไปหาเพื่อนที่อยู่ใกล้กับบ้าน
ของคนที่เขาถือเสียมานี่แหละก็เปิดเพลงก็คุยกัน
แต่คือเป็นคนพูดเสียงดังไงแล้ววันเกิดเหตุตัวผมไม่ได้กินเหล้านะ
คือผมไม่ได้ดื่มอยู่แล้วผมนั่งดูดบุหรี่อยู่
ตอนนั้นน่ะคุยกันอยู่ จู่ฝั่งนั้นเขาเหมือนกับเมา
เดินถือเสียมขุดดินมาหาเรื่องผมแล้วมีการเอาเสียมมากระทุ้งผมหลายทีด้วย
ผมก็พยายามจะปัดปัดไปแล้วอะผมทนแล้วนะ
ที่พี่เห็นที่เขามาแบบยืนอยู่หลังตรงท้ายเบาะมอเตอร์ไซค์น่ะ
ผมพยายามปัดแล้วทนไม่ไหวสวนไปหมัดเดียว
แต่แหมผมอาจจะหมัดหนักไปหน่อยเขาก็เลยน็อกกลางอากาศแบบนี้เลย
แล้วก็รู้ด้วยว่าฝั่งนั้นเขาจะฟ้องฟ้องก็ฟ้องเลยผมพร้อมจะสู้
เพราะว่าผมมาโดนหาเรื่องก่อนก็เนี่ยหลักฐานมันก็เห็นอยู่จากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ทีนี้คนที่เขาโดนชก
ชื่อว่าในเอกหรือเอกชัย
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมอะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งพี่เอก ตาเป็นแบบ นี่ ตาเขียวแบบนี้อันนี้คือหมัดเดียวคุณผู้ชมแล้วเนี่ยรอยหัวแตก
โอ้น่าจะไปกระแทกเนอะ ใช่ค่ะ

ผมกับเรวัตคนที่นั่งอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรอกแต่ผมเห็นเขาบ่อย

ที่ผ่านมาน่ะมีปัญหาเรื่องอะไรกันหรือเปล่านักข่าวก็พยายามถามซึ่งตัวพี่เอกเขาก็บอกว่าก็มีปัญหาเรื่องที่จอดรถแหละเวลาที่แบบรวมกลุ่มกันทีไรอะมันก็จะมาจอดรถแบบขวางจอดเกะกะพื้นที่ผมอะ ทีเนี้ยผม เออ
ดื่มมาด้วยไงก็ยอมรับแหละว่าผมเมาถือเสียมไปถือไปอะเหมือน
กับไปกระทุ้งฝั่งท้องของเขาก่อนอะไปกระทุ้งท้องกะจะถือไปขู่
เฉยแต่หลังจากนั้นผมภาพตัดเลยจำอะไรไม่ได้อีกเลย
เพราะว่าวูบไปเลยอะค่ะแล้วตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานจาก
กล้องวงจรปิดเพราะว่าทางฝั่งพี่เอกฝั่งพี่เอกนี่โดนต่อย
นะบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความฝั่งของทางพี่เรวัตเออทีนี้
คุณผู้ชมชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะก็บอกกับนัก
ข่าวบอกว่าจริงน่ะพี่เอกคนนี้ เพิ่งมาอยู่แถวนี้ ครับ
ได้ไม่นานนะ ก็ถามว่าเป็นยังไงอะนิสัยพี่เอกชาวบ้าน อืม
เขาก็บอกว่าไม่ต้องเปิดหน้าได้ไหมไม่บอกฉันไม่
บ้านก็ไม่สบายใจ ใช่ชาวบ้านเขาไม่สบายใจเพราะชาวบ้าน
บอกเลยว่าเอาตรงนะก็ทำตัวเหมือนเป็นนักเลงอะ
ใหญ่ครับซอยเลยแล้วก็มีปากเสียงกับคนที่อยู่แถวนี้อยู่
บ่อย เอือเมาอะอีกอย่างเวลาเมาเขาก็จะโวยวายโวย ครับ
วายนี่คุณผู้ชมคิดดูสิตอนที่เอาตัวพี่เอกเพราะว่าโดน
เปรี้ยงเดียวแล้ว จอดเลยใช่ไหมตอนที่กู้ภัยกำลังเอาตัวพี่อ่าใช่
เขาเนี่ยจะส่งโรงพยาบาลชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเฮ่แบบนี้